ส่องอะไร ท่าทางส่องของคุณเนี่ยคุณส่องมานาน

ส่องหาเฮีย หาไอเฮีย
เฮียอะไรอะ ไปไปหาเฮียกันไป
ไปดูหน่อยดิว่าหน้าตาเฮียเป็นยังไงฮะ
เฮียเฮียเฮียหาอะไรอะ

โอ้โหเอ๊ะเฮียหาอะไรคุณสงสัยไหม
สงสัยสิ เฮียทำท่าเหมือนแทงสนุก
ยังไงครับ นี่ ไม่รู้เหมือน
ยังไงก็ไม่รู้ ไม่เขาก็ส่องส่องหาดู

ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห

น้องน้อง เฮียตามหาน้อง

คือน้องเนี่ยคือตัวเงินตัวทองนะคะ
น้องเขาติดอยู่ในรถคุณ
คือที่เจ้าหน้าที่เขาส่องหากันอยู่เนี่ยค่ะ
ก็คือตัวเงินตัวทองหรือว่าที่เราเรียกกันตัวเฮียเนี่ยนะ
เขามูดหลบแดดเข้าไปหลบผู้คนหลบภัย

แล้วก็มุดเข้าไปในรถเนี่ยค่ะรถคันนี้ค่ะ

ทะเบียนรถเราก็ไม่บอกเห็นแล้วเห็นแล้ว กไก่งองูเก้า ชัดเลยชัดเลย

อยู่ที่ตำบลธนูอำเภออุทัย

เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยเห็นน้องเนี่ยนะ

มาจากหน้าบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็คืบคานตะเกียกตะกายทุ่มเท
ถุ่มเทเข้าไปในรถสีแดงคันนี้นะคะ
ทางเจ้าของบ้านเนี่ยทำทุกวิถีทางเลยคุณ
ทั้งใช้เชือกดึงก่อนแล้วสตาร์ทรถดู
เครื่องไปเลยทำไงดีให้เครื่องมันร้อน
น้องไม่ออกน้องบอกชอบที่อุ่น

ชอบน้องไม่ออกหรือน้องเขินก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับน้องก็แล้วกันนะ
อย่างที่เห็นพอพี่กู้ภัยมา
ก็ทำเหมือนกันทุกวิถีทางเลย
สตาร์ทรถก็แล้วเหยียบคันเร่งก็แล้ว

น้องยอมเลย โดนจับโดยละม่อม ไปก็ได้
นี่ครับโอ้เขาก็คงจะพูดออกมานะว่า

ตอนนี้เนี่ยพี่กู้ภัยเขาวัดว่าน้องมีความยาวเท่าไหร่
ตัวน้องก็ไม่ใหญ่มาก หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้นเอง

เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะคุณ
เรามีเพลงมอบให้น้องด้วยนะคะไปฟังกันค่ะ

มารักกับน้อง น้อง น้องบอกแล้วพา ตัวน้องตัวเฮ่ เออ
โดนจับไปแบบนี้สุดท้ายเดี๋ยวกู้ภัยเขาก็จะกลับเอาจับไปปล่อย
คืนสู่ธรรมชาติก็คือตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาก็มีที่อยู่อาศัยของเขา

ว่าเขาจะเอาตัวเงินตัวทองไปไหน

ก็เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เขามีวิธีการจับ

กัดกัด เห็นมันแบบคืบคานช้าแบบ
แบบแบบ ไหนไหนคุณทำท่า